ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป

ดูสิมาที่หลังเราอะไรก็ดีกว่าเราหมดเลย
เพียงแต่แค่นั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
น้องแก้มคิดว่าหัวใจพี่เนี่ยจะมีราคาสักเท่าไหร่
หนูให้เต็มที่เลยนะคะ ห้าร้อยค่ะ ครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องบีเอ็มใช้พลังของเพลงที่มีกลิ่นอายความเป็นไทย
มาคว้าคะแนนในยกที่สองไปครอง
วันนี้ถึงคิวของน้องภูและน้องแก้ม
ใครจะพิชิตใจกรรมการในยกนี้
ต้องมาติดตามชมกันใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

เข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี

ในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีความสามารถนะครับ
แล้วก็มีน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับบ้านเกิดของเขา

สูงถึงหนึ่งแสนบาท

ก็ได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไป
ถึง สามหมื่น บาท

ในยกที่สามรอบที่หนึ่งของเรามีทั้งหมดเก้ายก

ผมเชื่อเลยว่ายกที่๓นี้นะครับ

เพราะว่าเด็กซ่าของเราไม่ธรรมดาจริงครับ
ขอเชิญพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมสู่เวทีเลยครับ

ตอนนี้ก็มาถึงในยกที่สามแล้วนะครับ
บอกได้เลยว่าในยกนี้นะครับ
และน้องภูนะครับเลือกเพลงแทงข้างหลัง ทะลุถึงหัวใจกันเลยทีเดียว หนูฟังเพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์นะคะเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจนะคะเป็นร้อยกว่ารอบเลยนะคะเพื่อให้การแสดงบนเวทีออกมาดีค่ะพี่แซค และส่วนน้องแก้มนะครับเลือกเพลงต้องโทษดาวนะครับของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับผมเป็นเพลงที่โด่งดังเมื่ออดีต

มีอะไรดีครับเราจะเห็นอะไรความสนุกสนานขนาดไหน

Inner เกินล้านนะเห็นไหมครับเออ ใช่ครับเกินล้านครับ นะ inner เกินล้าน นะ
เอาล่ะเราจะได้เห็นอินเนอร์ของเด็กทั้งสองนะฮะ
เจ้าพ่อและเจ้าแม่ของอินเนอร์จะมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้
เพราะฉะนั้นใครอินเนอร์จะแรงกว่ากันเราต้องมาติดตามชม
ขอบคุณพี่เลี้ยงสุดแซ่บมากครับพี่แซคชุมแพรครับ
ใครที่จะเป็นคนโชว์ก่อนครับในยกนี้
หนูครับ หนูภูนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญน้องแก้มประจำที่ครับลูก

มาถึงน้องทูครับครอบครัวของเราทำอะไรลูก

มีครับน้องพูดจะร้องเป็นแบบในสไตล์ของตัวเองครับ
นี่ครับพี่เอเป็นสาระเป๋าทับหลีคุณอ้อมครับ
นี่คุ้นคุ้นไหมครับซาลาเปาทับหลีคุณอ้อม
ก็จะ present เป็นสไตล์ของน้องภูนะครับทำให้ยอดขายของแม่เพิ่มขึ้นครับ

ถั่วเหลืองหมูสับไส้ครีม ถั่วแดงลองชิมติดใจ
สูตรเด็ดสะอาดปลอดภัย แม่ออมใส่ใจเสาะหา
เขาเรียกว่าสูตร ทับลี อื้อ หือ
ใช้แป้งอย่างดีนุ่มนาน
น้องผู้ยินดีบริการ
ขอเชิญทุกท่านอุดหนุน
โอ้

เฮ้ย ภูลูกพ่อ
ตัดสินใจเออนำซาลาเปาไปแจก กรรมการเออ
ตัดสินใจ

ไปเถอะลูกไปเถอะไปเถอะคุณดูหน้าตาดีมากสะอาด
สะอ้าน

ลิเกต้องลำลูกใช่ถูกต้องลำไป ลำไปลูกเออใช่ลูก

อะแล้ว

เออ

นี่คือซาลาเปาคนรว

ขายอยู่บางกลวยท่าพระ
อันนี้ซาลาเปานะจ๊ะ
ขายอยู่ท่าพระบางกรวย เนี่ยแบบเนี้ยรวย

รวย ขายซาลาเปาก่อนอื่น ที่เขาเรียกเออใช่
อันนี้ซาลาเปาทับลี

เราเอาก่อนอื่น อะ

ช่วยเปลี่ยนช่วยเปลี่ยนก่อน
พี่ก็ลองฟังก่อนดิ
อ๋ออันนี้สระเปร่าทับลี

มเหสีไม่น่าจะพูดอย่างนี้
อะไม่กินแล้วอะ ไม่อย่าทำอีก

좀 자요. 아. อะไรครับ

ให้ทางตะกร้าไปเลยครับ อ้าว

วันนี้ ได้ซาลาเปาจากน้องภู เออ
ดูสิมาที่หลังเราอะไรก็ดีกว่าเราหมดเลย
เราอะเราอะเป็นคนเบิกเลิกก่อนรวยก่อนด้วยอะ

แตงแตงแตงเนี่ยเขามาแล้วเขาลงจบก่อน

วันนี้นะก็นำมาแจกกับทีมงานด้วยนะครับ
ก็มาเอื้อเฟื้อทีมงานเราด้วยขอบคุณมากนะครับ

วันนี้จะร้องเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจครับ

จริงแล้วศิลปินในดวงใจของน้องภูคือใครครับ?

มีพี่หอย มีพี่ตั๊ก มีพี่โต มีพี่เอ มีพี่แซคค่ะ

เปิดศึกในยกที่สามกับบทเพลงแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจจากน้องภู
สิ่งนี้ก็แบบข้างล่าง

อน ที่

ที่แท้มันคือความจริง
คือคนสองคน
ที่บอกรักกัน
และคนในนั้น
คนคือคนที่ฉัน
รักหมดหัวใจ
สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยค
เหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน
แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
จะยืนจะลุกจะเดินไป
ฉันเหมือนคนกำลังจะตายจะขาดอากา
จะหายใจ
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอแทงข้างหลัง
มันทะลุ ถึงหัวใจ
เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
ไม่มี อีกแล้ว
กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง
อยากตาย
ของเธอ สิ่งที่เขา ทำ
ทุกตอนมันเหมือนตอกย้ำ
ให้ฉันต้องเสียน้ำใจ
ภาพ
ที่คุ้นเค
ที่ที่คุ้นตา
น้ำเสียงที่เธอพูดจาท่าทีเหล่านั้น
ฉันไม่เคยลืม
สิ่งที่เธอแสดงทุกๆถ้อยค
เหมือนเธอนั้นพูดกับฉัน
แต่ผู้ชายคนนั้นมันไม่ใช่ฉัน
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
จะยืนจะลุกจะเดินไป
ฉันเหมือนคนกำลังจะตาย
จะขาดอากาศจะหายใจ
ฉันเหมือนคนที่โดนจะแทงข้างหลัง
และมันทะลุ ถึงหัวใจ
เธอจะให้ฉันมีชีวิตต่อไปอย่างไร
ไม่มี อีกแล้ว
กับเธอไม่มีเหลือสักอย่าง
อยากตาย

เธออยากรู้
บอกเธอได้คำเดียว
อยากตาย

ย
เขาเรียกว่าสุดตัวน้องภู

พี่ภูทำเต็มที่มากค่ะ
กำลังหนักใจอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ทุกท่าน
อย่าเชียร์แค่พี่ภูนะคะ
อย่าลืมแบ่งใจมาเชียร์หนูด้วยนะ

ตอนสุดท้ายนั่นคือมีความน่ารักแบบเป็นเด็กๆ

พี่ก็รู้สึกว่าเออมันน่ารัก 無。
จะได้คำเดียว อย่า ตาย โอ้หนูเก่งมากๆเลยนะ

แต่เขาตีโจทย์แต่เขาทำการบ้านมาอย่างหนักเลย
เก่งมากป้าตั๊กไม่มีอะไรติเลยลูก
รับว่าโอ้โหยังพัฒนาไปอีกไกลมากๆ
สำหรับคนนี้สุดยอดมากครับน้องภู ขอบคุณทั้งสาม

พี่ภูเนี่ยร้องดีมากๆเลยค่ะ
เหมือนเขาอกหักจริงๆเลยค่ะ

มันจะทะลุถึงหัวใจ
น้องภูใช้เพลงที่ต้องแสดงอารมณ์อย่างมาก
มาทำให้ทุกคนอึ้งไปตามตามกัน

งานนี้น้องแก้มจะสู้ไหวหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันในช่วงหน้านะครับ

คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความ
น้องแก้มคิดว่าหัวใจพี่เนี่ยจะมีราคาสักเท่าไหร่
หนูให้เต็มที่เลยนะคะ ห้าร้อยค่ะ ครับ
ฉันเหมือนคนที่โดนจะแทงข้างหลัง
มันทะลุ ถึงหัวใจ

ร้องได้แบบเจ็บปวดหัวใจมากเลยนะครับ
แต่ละคำหัวใจพุนไปหมดแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องแก้มแล้วนะครับผม
มากับเพลงต้องโทษดาวนะครับผม

จะพาน้องแก้มไปเป็นดาวหรือว่า
ต้องมานั่งร้องไห้โทษดาว

สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแก้มค่ะ อายุ เก้า ปีค่ะ

เวลาคนมาขายของอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วหนูก็จะช่วยจดแล้วก็รู้ราคาค่ะ

อันนั้นคือรังกระดาษ รังกระดาษนี่เขาขายยังไงอะลูกราคาเท่าไหร่ เป็นรังกระดาษ
รังก็โลละสองบาทค่ะ
คณะกรรมการลองมาทายกันไหมครับ ครับ ท้ายพี่หอยก็ได้ค่ะ

หนังสือพิมพ์ถ้าเป็นกระดาษแบบนี้
ก็ต้องถูกกว่ากล่องแน่นอน
แต่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเชียวนะ

ห้าแสน

ตอนนี้ ยังได้ราคาอยู่ไม่ได้ราคาเลยนะ

ขึ้นขึ้นขึ้นนะเออเอาเป็นสี่บาทก็ได้ลูกมันไหนมันก็ขึ้นขึ้นมาตลอดแล้ว กติกานะคะ
ถ้าคุณทายผิดคุณต้องออกจากประเทศนี้ไปนะครับ
คุณถ้าดิฉันออกจากประเทศนี้ไป แล้วดิฉันจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ?

อยู่ที่นี่แหละ

ถูกก็ได้ค่ะไม่อยากให้ออกนอกประเทศ

โลละเท่าไหร่ โลละเท่าไหร่ เออถ้าตอบโลละสิบขีดพี่ตบคว่ำเลยนะฮะ

ขวดพลาสติกโลละเท่าไหร่
โลละครับ โลหนึ่งก็ต้องมีสิบขีดสิ อืม
โลนึงเหรอครับ

การบ้างครับคุณมีของเก่าอะไรที่จะลองมาทายกัน

ให้ตีราคาสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งสำคัญกับพี่มากเลย หัวใจพี่ น้องแก้มคิดว่าหัวใจพี่เนี่ยจะมีรา อะไรฮะ
คาสักเท่าไหร่ หนูให้เต็มที่เลยนะคะ ครับ
ร้อยค่ะ โอ้โ ห นี่ เธอหาว่าพี่เป็นโจรให้พี่
ทั้งห้าร้อยเลยล่ะครับผม ทำไมมันถูกจังอะ

ทีเด็ดที่จะมาโค้นพี่ภูได้ไหม

เพราะฉะนั้นอยากจะขอกำลังใจจากคณะกรรมการหน่อยไหมครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

พี่ตั๊กสุดสว ย พี่โต สุดหล่อที่สุดในโลกจักรวาล ตาย แล้ว
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้
มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ
ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ
เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปากอะไรไป
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย
บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน
ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน
บังคับกันจนฉันทนไม่ไหว
ไม่มีทางนี้ได้เลย
ฉันเลยต้องเอ่ยปาก

รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู้ให้จำ
ไม่อยากทำให้รำคาญ
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
พอเธอได้รู้แล้วเธอโกรธไหม
มันคงไม่ใช่เป็นความผิดฉัน
ต้องโทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์
ที่สั่งฉันให้ฉันต้องบอกเธอ
ไม่มีทางนี้

ฉันเลยต้องเอ่ยปาก

รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู้ให้จำ
ไม่อยากทำให้รำคาญ
เพียงแต่แค่นั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ไม่มีทางนี้ได้เลย
ฉันเลยต้องเอ่ยปาก

รักเธอมานานแสนนาน
ไม่อยากให้รู้ให้จำ
ไม่อยากทำให้รำคาญ
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
เพียงแต่คืนนั้น
ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง

ค่ะ

เลยอะครับแล้วเสียงน้องเพราะจริงนะเสียงเหมือนแก้วเลยอะ

เป็นไงบ้างลูกฟังน้องร้องแล้วเมื่อสักครู่นี้
กลับบ้านทันไหมอะ

น้องเขาร้องดีมากเลยครับขนลุกเลย
อืมเราก็ใช่ย่อยนะ

เขามีน้ำเสียงคล้ายๆคุณหนูนาหนึ่งธิดา ค่ะ
แบบใสฟังลื่นหูเพราะดีนะฮะ
แค่นิดเดียวนะแก้มนิดเดียวจริงๆ
สำหรับพี่นะมาได้ดีแต่การแบ่งวักนิดนึงอะ
มันบางทีมันปล่อยลมไปหมดแล้ว หายใจแบบหายใจเหมือนไม่ทัน
แค่นี้จริงนอกนั้นน้องทำดีแล้วครับ

ทีนี้ป้าตั๊กแนะนำคือเพลงเพลงนี้มันตือแบบมันต้องมาจากข้างใน

เพราะฉะนั้นในบางครั้งปล่อยให้ความรู้สึกมันพาไป
อาจจะต้องลดท่าทางลงไปนิดนึงนะลูกนะ

ถ้าเรามีลูกสาวอย่างนี้เราคงหลงแย่เลยนะ

อยู่ในระดับที่โอเคสำหรับการร้องของเรา

ผมเห็นเห็นเด็กสองคนที่นอกจากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วเนี่ย
เขายังได้มีโอกาส ช่วยคุณ พ่อคุณแม่ทำงานเนี่ย ช่วยทั้งบ้าน

เราไม่ควรให้อะไรเขามาง่ายเกินไป

สอนให้เขาขึ้นเวทีสอนให้เขารู้จักแพ้รู้จักชนะ
โตขึ้นมาเขาจะรู้จักชีวิตและแข็งแรงด้วยครับ
ขอบคุณคำแนะนำดีๆของพี่โตด้วยนะครับแล้วก็

นี่ถือว่าเป็นอภิชาตบุตรเหมือนกันนะครับ

เอาล่ะถึงเวลาที่คณะกรรมการจะต้องตัดสินแล้วล่ะครับว่า
ยกที่สามนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ขอเชิญน้องภูด้านหน้าเวทีครับลูก
น้องแก้มที่ไม่เคยออกทีวีที่ไหนมาก่อน
รายการนี้เป็นรายการแรกในชีวิต
เลือกใช้เสียงใสในเพลงหวานมาสู้
ช่วงหน้ามารู้ผลกันครับ

ทีมที่ชนะก็คือทีม
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
จะเดินไป
ไม่อยากให้รู้ให้จำ

เป็นไงบ้างครับสำหรับรอบนี้เด็กทั้งสองคน

แสดงไปแล้วก็รู้สึกว่ามีความสามารถมาก
แล้วก็อินไปกับเพลงแล้วก็อินไปกับน้องด้วย

ไปพัฒนาตัวเองให้ดีได้มากกว่านี้
หวังว่าสักวันคงได้เป็นศิลปินอย่างเต็มตัวนะครับผม

แล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ

ฝ่ายชนะจะเป็นของทีมไหนครับ

ลูกไม้หลากสีและสลิดน้อยสามซ่า
ต้องการคะแนนจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับว่า
คณะกรรมการจะให้ทีมไหนเป็นฝ่ายชนะ
ทีมที่ชนะ ก็คือทีม

นี้นะฮะคะแนนสะสมอยู่ที่สองต่อหนึ่งนะครับ
ผมบอกแล้วตอนนี้คณะกรรมการและคุณผู้ชมนะครับ
ได้เห็นฝีไม้ลายมือของเด็กทั้งสองทีมครบแล้ว

เขาจะเปลี่ยนคั่วมาเจอกันหรือไม่
ใครจะแข่งกับใครในยกที่สี่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าด้วย
กำลังซ่า
น้องภูใช้ประสบการณ์จากการประกวดร้องเพลงมาหลายเวที
ขวาคะแนนให้กับทีมลูกไม้หลากสีได้สำเร็จไปอีกยก
แฟนทีมสลิดน้อยสามซ่าต้องรีบส่งใจมาเชียร์กันเยอะนะครับ
มาให้กำลังใจเด็กเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่
ในยกหน้าของร้องได้ยกกำลังซ่า
แล้วทำไมคุณยายปากใหญ่จังเลยล่ะ

วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า

เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
สังวิสากรคนดีของอา

เข้าใจแล้ว